ดูเรื่องของพระ ท่านเจ้าวาดวัดเนินไร่ฉะเชิงเซา
ผัวเมียคู่นี้ได้ไปขโมยเงินตู้บริจาคได้เกือบสามพัน
นะฮะจากการแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนี่ครับมาแล้ว
คนก่อเหตุกล้องวงจรปิดในวัดเนินไร่อำเภอแปลงยาว
จังหวัดฉะเชิงเซาคนร้ายคู่นี้เป็นผัวเมียกันนะ
ขี่รถจักรยายนสีดำเข้าไปในวัดบ่ายวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
จากนั้นทั้งคู่ก็เข้าไปในพระอุโบสถนะฝ่ายหญิงก็ทำทีจุดทูปไหว้พระนะครับ
ส่วนฝ่ายชายยกตู้รับบริจาคที่อยู่หน้าพระประธานเนี่ยตู้นี้
คุณผู้ชมฮะยกไปแล้วไปหลบมุมอยู่ไปหลบมุมงัดเงิน
งัดเอาเงิน สองพันแปดร้อย บาทแล้วก็ยกตู้กลับมาวางไว้ที่เดิม
นะครับแล้วก็สองคนรีบหนีแล้วเพ่นแนบแต่คราวนี้นะฮะ อ๋อนี่ไง
ยกกลับมาวางแล้วครับหลังเกิดเหตุพระครูสุจิต บุญญากร
ท่านเจ้าอาวาสไปแจ้งความที่สภแปลงยาวครับกระทั่งเมื่อเย็นวานนี้
ตำรวจแกะรอยจับทั้งคู่ได้ที่จังหวัดชนบุรี คือนายประภัสสร
แก้วตาอายุสามสิบเก้าปีและนางสาววัชรีอินชูอายุสามสิบห้าปี
ตรวจยึดรถจักรยานยนต์และชุดที่ใส่ในวันก่อเหตุนะแล้วก็นำตัว
มาสอบปากคำที่โรงพัก นายประพัดศรเนี่ยเล่าบอกว่า
มีอาชีพเก็บของเก่าขายนะฮะไอ้ตู้บริจาคไม่ใช่ของเก่าเนี่ย
พี่นะ วันเกิดเหตุขี่รถผ่านวัดตั้งใจจะเข้าวัดไปไหว้พระทำบุญ
แต่เมื่อเห็นเห็นเงินในตู้บริจาคอยากได้เงินไปซื้อเสื้อผ้าให้ลูก
ก็เลยลงมือก่อเหตุครับ ท่านเจ้าอาวาสเล่าบอกว่า
ครั้งที่สี่แล้วโยม ครั้งที่สี่แล้วเนี่ยโยมที่มีคนร้ายเข้ามา
ขโมยเงินในตู้รับบริจาคซึ่งทุกครั้งจับคนร้ายได้นะ
แต่ครั้งนี้สงสัยกรรมมันติดจรวดผู้ก่อเหตุจึงถูก
ตำรวจจับได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ยังมีเงินเหลืออยู่อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ท่านเจ้าอาวาสเทศนาที่ ผม บอกไงไม่ ได้เทศ ที่วัดครับนี้ คิดว่าเวรกรรมตามทันนะครับ
คราวนี้เทศบนโรงพักเลย ให้ทั้งคู่สำนึกบาปนะ
สำนึกบาปสำนึกผิดกลับตัวซะเป็นคนดีซะ
แล้วท่านยังเมตตานะ ท่านมีเงินส่วนตัวอยู่สองร้อยหกสิบบาท
เอาเอาไปไว้ใช้ตอนต้องโทษก็แล้วกัน
ดูดิเทศสอนเรื่องเมตตาให้ตังค์ไว้อีก

โอ้โห โอ้โห
จะทำอีกไหมเนี่ยอย่างเงี้ย ต้องต้องคิด โอ้ แล้วโดนหลายรอบด้วย
ก็อยู่ที่กมลแหละว่าจะคิดได้ไหม
กมลเป็นหนึ่งในจังหวัดหรือว่า อืมกมลสันนะ
อ๋อโอเคงั้นไปกันต่อดีกว่าเมื่อกี้นะ